ดูความคืบหน้าเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะคือเมื่อวานนี้เราบอกไปว่าให้จับตาการประชุมของกรรมาธิการชุดใหญ่ในวันนี้นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วในการประชุมวันนี้เนี่ยค่ะในที่ประชุมบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อน
ให้ต่างฝ่ายต่างไปศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนทุกมิติแล้วค่อยมาหารือกันอีกครั้งในการประชุมนัดต่อไปนะคะ
พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยในที่ประชุมคณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สรุปแล้ววันนี้เนี่ยนะคะยังไม่ได้มีมติเกี่ยวกับงบประมาณที่จะนำไปจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือนะคะ
เพราะว่าทางประธานคณะกรรมาธิการคือนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเรื่องนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
อยากให้ทุกคนกลับไปดูข้อมูลให้ครบทุกมิติก่อนแล้วค่อยนำกลับมาพิจารณากันใหม่ในอีก สองสาม วันข้างหน้าเพื่อรอให้กองทัพเรือมาชี้แจงด้วยว่าจะเลื่อนการจัดซื้อได้หรือเปล่านะคะ
เพราะตามขั้นตอนในขณะนี้เนี่ยกองทัพเรือจะต้องเตรียมการเพื่อลงนามข้อตกลงกับทางการจีนภายในเดือนกันยายนนี้
พรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านก็ต้องมาหารือร่วมกันด้วยนะคะจะมีแนวทางให้กองทัพเรือไปคุยกับจีนยังไงเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่คือบอกว่าเห็นด้วยว่าจำเป็นต้องมี
แต่เวลานี้ประเทศไทยกำลังมีวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจชะลอตัวคนตกงานมากขึ้น
ระยะเวลานี้อาจจะไม่เหมาะสมจำเป็นไหมจำเป็นแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ประเด็นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
บรรยากาศในการประชุมวันนี้เนี่ยเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะ
เมื่อกรรมธิการซีกรัฐบาลเสนอให้เลื่อนวาระ
ซื้อเรือดำน้ำออกไปก่อนก็ให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อมนะคะ
วันนี้คณะอนุกรรมธิการก็ยังมีเรื่องอื่นที่ก็สำคัญ
ก็เลยอยากจะให้ไปตกลงกันก่อนเรื่องเรือดำน้ำ
หารือเรื่องอื่นกันไปก่อนในที่ประชุมวันนี้นะคะ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรกรรมธิการจากพรรคเพื่อไทยบอกว่า
ก็ไม่เห็นด้วยก็เลยเถียงกันประเด็นนี้ค่ะ

แต่สุดท้ายเนี่ยเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเลื่อนไปก่อน
เรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยขอให้เลื่อนไปก่อนนะคะ
คุณยุทธพงศ์จากเพื่อไทยจากฝ่ายค้านบอกอยากให้โหวตเลย

ว่าจะให้ผ่านไม่ให้ผ่านงบเรือดำน้ำนี้
ก็เลยถกกันอยู่ประเด็นนี้แหละเถียงกันนะคะสักพักหนึ่ง

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะคะ
ถึงท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ที่ประกาศว่าให้ชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำออกไปก่อนเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นเรื่องภายในที่ต้องคุยกันในพรรคร่วมรัฐบาล
แต่อะไรก็ตามที่สร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับคนไทยและทรัพยากรของชาติก็จำเป็นต้องมี
แม้ไม่ได้มีไว้ไปรบหรือสู้กับใคร

จึงอยากให้ทุกฝ่ายเผลาเรื่องการเมืองกันบ้าง
ไม่อย่างนั้นประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้ค่ะ
ก็ตัดของเขาอีก ทั้งที่กระทรวงเหล่านั้นก็ดูแลประชาชน ใช่ไหม ถ้าจะเอาเอาชนะคานทางการเมือง ผมว่าประเทศชาติมันล่มสลาย
ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆก็รอดูแล้วกัน
แล้วทุกคนก็ต้องอยู่บนแผ่นดินที่มันร้อนระอุ
ลุกเป็นไฟกันก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
ผมก็สุดกำลังปฏิปัญญาของผม

นักข่าวก็ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยค่ะถือว่ามีความจำเป็น
เพราะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือที่เขาเตรียมตัวกันมานานแล้ว
ก็พร้อมจะนำมาให้ดูยืนยันว่าไม่จำเป็นจะต้องทบทวน
หรือชะลอโครงการอะไรทั้งนั้นถ้าจะชะลอก็คือเรื่องของการจ่ายเงินอย่างเดียว
ครับ ก็งบสองหมื่นกว่าล้านนะฮะ เป็นงบประมาณของปีหกสี่
ใช่ค่ะ ที่ตอนนี้สภาผู้แทนรัศดรกำลังพิจารณากันอยู่
แต่ว่าอยู่ในชั้นของคณะกรรมาธิการก็ต้องดูว่าวาระจะเข้ากรรมธิการวันไหนนะครับ